ทนมาสี่ปีจะเป็นโรคประสาทแล้ว อะไร

คิดดูสิปัญหาที่จะทำให้เพื่อนบ้านทะเลาะกันได้

บ้านที่เขาได้รับผลกระทบเขาบอกว่านอนอยู่
ก็ได้ยินเสียงตึ๊บตึ๊บ

แล้วกิ่งมันแบบโอ้โหแผ่กิ่งก้านสาขา

เป็นแบบนี้หลังคาพังเสียหายเป็นรูบ้าง

คือต่อให้ลูกมะม่วงมันจะลูกไม่ได้ใหญ่มาก

แล้วนี่ค่ะขนาดหลังคายังแตกขนาดนี้

ลูกมะม่วงที่มันดกเหลือเกินค่ะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่ชุมชนท่าพระที่ซอยท่าพระสี่แถวจรัญสนิทวงศ์บางกอกใหญ่เนี่ยนะคะ
บ้านเนี่ยนักข่าวของเราของเราลงพื้นที่ไปดูเลย
คือต้นมะม่วงมันอยู่ในรั้วบ้านของฝั่งเพื่อนบ้าน
แต่ว่ากิ่งก้านสาขาเนี่ยมันลามมามันออกมามันแผ่มา
มาที่บ้านที่เขาได้รับผลกระทบแล้วดูสิ
คนที่เขาได้รับผลกระทบเนี่ยก็คือบ้านของนางสาว เ อ ปลูก อยู่ติดๆกัน นั่นแหละ ดูtest หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
นางเสาเอกับคนในบ้านเขาให้นักข่าวมาดูเลยนะ
มาดูนี่แหละที่ทำให้ฉันจะเป็นโรคประสาทที่ทำให้ฉันเสียสุขภาพจิต
คือต้นมะม่วงมันสูงใหญ่เหลือเกินมันติดกับกำแพงบ้านไง
กิ่งก้านมันก็แผ่เข้ามาในบ้านฉัน
หน้ามะม่วงทีไรนะโอ้โห มะม่วงร่วงใส่หลังคาประจำเลยแล้วเนี่ยมันรำคาญบางทีน่ะหล่นลงมาหลังคาพังหลังคาทะลุมันเป็นอันตรายกับคนไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันแล้วอย่างหนึ่งนะอันนี้หน้ามะม่วงมะม่วงมันหล่นมาใช่ไหม บางทีมะม่วงผลัดใบ ครับ
เวลาที่ต้นมะม่วงผลัดใบเนี่ยใบเนี่ยมันก็ลงไปที่ทางน้ำไหล

นี่มันเกิดมาเกือบสี่ปีแล้วนะ
คุยกันมาก็ตั้งหลายครั้งแล้วบอกบ้านข้างบอกว่า
พี่พี่ช่วยตัดกิ่งมะม่วงพี่หน่อยได้ไหม
อย่าให้มันยื่นมาตัดให้มันไม่สูงมากขนาดนี้ได้ไหม

แล้วอันนี้ดูทางน้ำไหลของเขาไหนไหนไหนน้ำไหลมีแต่ทางใบมะม่วง โอ้โฮ เออ
มันน้ำมันไหลไม่ได้แล้วไงเพราะมันไปอยู่แบบนี้ค่ะ
ทีนี้ก็เลยต้องมาร้องสายไหมต้องรอด
เอาให้ทางสายใหม่ต้องรอดเป็นคนกลางหน่อย
ช่วยไกล่เกลี่ยหน่อยนะคะ อืม ของเจ้าของบ้านก็ปล่อยให้
ของเสียง มันเป็นเรื่องของหลังคาที่แตก เวลาฝนตกทีน้ำก็ไหลเข้าบ้านมากมาย โอ้โห เอาจริงคุณผู้ชมมันได้รับผลกระทบจริงนะ
และล่าสุดทางฝั่งทีมงานเพจสายใหม่ต้องรอด
เขาก็ไปคุยกับบ้านฝั่งคู่กรณี

ฝั่งบ้านเจ้าของต้นมะม่วงเนี่ยเขาบอกว่าอ๋อได้
เดี๋ยวจะตัดตัดต้นมะม่วงทิ้ง
จะได้ไม่มีปัญหาแบบนี้ต่อไป
แล้วทีมงานสายใหม่ต้องรอดเนี่ยก็ประสานไปยังผอบางกอกใหญ่
ให้ช่วยเหลือในการตัดต้นไม้ด้วย
ซึ่งจริงถ้าเกิดว่าต้นไม้ที่มันปลูกบ้านเรา ครับ
ไอ้พวกแบบไอ้พวกอย่างนี้เราก็ต้องดูแลต้นไม้ของเราให้ ดี ใช่
บ้านเก่าผมก็มีพื้นที่แล้วก็ปลูกต้นมะม่วงแบบนี้แหละ
ก็จะมีปัญหาแบบบางทีมันโน้มไป
ฝั่งเพื่อนบ้านทีนี้ต้องแก้ปัญหาด้วยกัน
เผื่อระยะที่มันจะโน้มไป
ก็คือปลูกเข้ามาในบ้านเราให้มันชิดตัวบ้านหน่อย
หรืออะไรแบบนี้หรือไม่ก็หาเสาค้ำไว้นะคุณผู้ชม
นี่พี่เองเดี๋ยวก็ต้องไปดูบ้านหลังนึงไม่ได้ไม่ได้ดูแลเลย
บางทีเราไม่รู้พี่ไม่ได้อยู่บ้าน
บางทีเราอยู่แต่ในบ้านเฉยเราไม่รู้หรอกว่าต้นไม้มันโน้มไปบ้านเขาเท่าไหร่แล้ว
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ารู้ว่าได้รับผลกระทบแบบนี้เนี่ย
จริงเพื่อนบ้านกันก็แบบอยากให้บอกอยากให้คุยกันนะเนาะ
นี่จะหน้าฝนแล้วค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวต้นไม้มันจะแตกกิ่ง
มันจะแบบโอ้โหมันจะโตเร็วอีกอะ รีบเคลียร์นะครับ
ต้องไปดูบ้างแล้วเดี๋ยวไปแก้ไขให้บ้าง ครับ